สุดสัปดาห์นี้ครับสำหรับ แอร์เรสวัน
แฟนที่รอคอยการแข่งขันเครื่องบินที่มีความเร็วที่สุด

ไปติดตามหน่อยนะครับกับเรื่องราวการแต่งเครื่องบินนะครับของบรรดานักขับ
เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ สามถึงห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
หรือว่าประมาณหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านหกแสนบาท

จะต้องมีทีมเทคนิคที่เป็นของตัวเองด้วย
ซึ่งก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการจ้างทีม
แล้วแต่จะตกลงกันหรือบางคนก็อาจจะอาศัยคนสนิท

ต้องมีการจัดหาอุปกรณ์ด้วยในการซ่อมบำรุงเครื่องบิน

แต่งเครื่องต่อการแข่งขันแต่ละครั้ง
ประมาณเกือบสองล้านบาทเหมือนกัน
ในราคาที่เท่ากับเครื่องบินเลยแหละครับ
ซื้อมาเท่าไหร่ก็แต่งเท่านั้นนะครับ
แต่นักบินบางคนก็อาจจะมีสปอนเซอร์บางคน

โดยสรุปครับหากจะพิจารณางบประมาณที่ต้องเสียไป
มูลค่าก็หนึ่งแสนดอลลาร์สหรัฐนะครับอย่างน้อยต้องมีเงินครับ
ว่าบาทนะครับสามล้านห้าขึ้นไปนะครับถึงจะเป็นนักบินแอร์เรสได้นะครับเก่งอย่างเดียวไม่พอต้องมีเงินด้วยว่าใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะครับก็ห้ามพลาดนะครับแอร์
วันเวิลด์ครับไทยแลนด์สองพันสิบเจ็ด ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
จากท่ากัศยานานาชาติอุตภัว